ถ้าข้อดีของมันถามว่ามีไหมแม้กระทั่งเขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ยามะเร็งทุกวันนี้เม็ดละสองร้อยห้าสิบบาท
ยามะเร็งอาจจะเหลือแค่หกบาทก็ได้เขาก็ว่าอย่างนั้น
เช่นวันหนึ่งแองจี้หล่อนปลูกอะไรอยู่ที่ บะสมมุติปลูกข้าว
ลำไยอะลำไยแต่วันหนึ่งเนี่ยมีคนเขาเอาสายพันธุ์ลำไยเนี่ย
ไปไปพัฒนาสายพันธุ์แล้วมันเกิดลูกใหญ่กว่าหวานกว่าอะไร
ในที่สุดหล่อนจะต้องไปซื้อเขากลับมาหรือเปล่ามันเสียเปรียบหรือเปล่าไงคุณหนุ่ม
นี่ไงคือคำถามที่มันจะเกิดขึ้นหรือเครื่องสำอางหรืออะไรอย่าง
สมมุติอย่างนี้เดี๋ยวบ้านหนูมีพันลำไยดีอย่างนี้
วันหนึ่งมีคนไปจดสิทธิบัตรถูกไหมค
อ้าวหนูก็หนูก็ขาด แต่เราก็ลองต้องต้องต้อง
มันมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียมันมีทั้งเป็นยังไง

ก็คือหลายคนถามมาบางคนไม่เข้าใจคืออะไรนะครับ
หลังจากที่สังคมเนี่ยก็ได้มีการทวิตเตอร์ถึงนะฮะ
ทวิตถึงแล้วก็มีการพูดกันเยอะแยะมากมายนะครับ
คือ เรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ซี พี ที พี พี เนี่ยนะฮะหลังจากที่มีกระแสข่าวรัฐบาลนั้นเตรียมนำระเบียบ
เพื่อสร้างมาตรฐานรวมถึงกฎระเบียบร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิก ทั้งในประเด็นการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา
มาตรฐานแรงงานกฎหมายสิ่งแวดล้อม รวมถึงกลไกแก้ไขข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลและก็นักลงทุนต่างชาตินะครับ อืมอืม
ซึ่งก็จะมีอยู่หลายประเทศนะครับโดยเฉพาะตลาดแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะฮะ
ซึ่งไทยเองเนี่ยยังไม่เคยมีข้อตกลงทางการค้าเสรีด้วย ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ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
ก็คือหรือว่ามีการระบุรายการที่ไม่เปิดเสรี

ประเทศสมาชิกสามารถระบุหมวดธุรกิจบริการ
ที่ไม่ต้องเปิดการค้าเสรีได้
ส่วนที่เป็นหมวดธุรกิจบริการอื่น
ที่ไม่ได้เลือกเอาไว้ในข้อตกลงนะฮะ
จะต้องเปิดเสรีต่อนักลงทุนต่างชาติ ทั้งหมดนี่ไง
ดังนั้นสำหรับไทยที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะปิด

การเปิดเสรีนี้อาจทำให้ธุรกิจบริหาร
ภายในประเทศเสียประโยชน์ให้กับนักลงทุนต่างชาติ

ก็เดี๋ยวต่อนิดนึงเดี๋ยวคุณพระดำค่อยอธิบายนะ
อุตสาหกรรมการเกษตรจะเผชิญกับการแข่งขันที่มากขึ้น

เช่นปุ๋ยแล้วก็ถั่วเหลืองที่จะเข้ามาตีตลาดไทย
หลังจากเปิดเสรีด้านการค้า

ให้ประเทศสมาชิกต้องเข้าร่วมในอนุสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่
ที่จะเปิดโอกาสให้ต่างชาตินั้นสามารถนำพันธุ์พืชของเมืองไทยเนี่ย
ทำการวิจัยเพื่อสร้างพืชพันธุ์ใหม่ขึ้นมา

ข้อนี้นะครับถือว่าส่งผลเสียต่อเกษตรกรไทยโดยตรงเลยล่ะฮะ
เพราะถ้านำพันธุ์พืชใหม่นี้มาปลูกแล้วนะครับไม่สามารถเก็บเมล็ดไปปลูกต่อได้เหมือนเมื่อก่อน
ต้องไปซื้อเมล็ดใหม่เท่านั้นเนี่ยทำให้ต้นทุนการเกษตรนั้นยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ
นอกจากนี้นะฮะธุรกิจอื่นๆในไทยเองก็ต้องเตรียมรับมือกับการรุกของตลาดต่างชาติ
ทั้งจากการลดภาษีสินค้านำเข้าการเปิดโอกาสให้ธุรกิจต่างชาติ
มามีส่วนร่วมในการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาล
รวมถึงการอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อกิจการท้องถิ่นได้
ซึ่งอันนี้ น่ากลัว น่ากลัว เอาง่ายๆประเทศไทยของเราเนี่ยมันมี
อาชีพต้องห้ามอาชีพที่เราสงวนสิทธิ์ให้กับคนไทยด้วยการทำเนี่ย
เรามีอยู่เยอะแล้วฮะหมอ
หมอช่างตัดผมก็ยังใช่เลย อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราสงวนสิทธิ์ ใช่

คนต่างชาติมีสิทธิ์เข้ามา
ทำงานในประเทศไทยของเรามากขึ้น

ถูกปรากฏคนไทยประเทศไทยของเราเนี่ย
เอาคุณคิดง่ายอันนี้คิดแบบชาวบ้านคิดนะฮะ

เราบอกทุเรียนของเราส่งออกปรากฏว่าทุกวันนี้คนจีนเขาก็มาทำไม
เหมาสวนไม่ใช่เหมาสวนไม่ใช่มาซื้อจากเกษตรกรไทยนะฮะ
เหมาตั้งแต่สวนแล้วก็จ้างปลูก
ตั้งแต่ปลูกแล้ว ตั้งแต่ปลูกปลูกปุ๊บ

เขาถ่ายตั้งแต่ทุเรียนออกลูกเล็กน่ารัก
คนจีนจองกันใหญ่สักพักเพิ่มมูลค่าด้วยเทคโนโลยีของเขา
ทำให้เกิดแวลูทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มของทุเรียนเหล่านั้น
มันโตขึ้นมาโตขึ้นมาแต่เงินเข้าคนไทยไหม

เป็นอาชีพหลักอยู่แล้วนะฮะซึ่งเขาก็บอกเลยว่า
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สิงหาคม สิงหาคมนี้นะฮะ
แล้วก็เพราะว่าเขาคิดกันอย่างนี้ว่ามันน่าจะมีผลดีเนี่ย
มากกว่าผลเสียหากไทยเข้าร่วม ดีคือยังไงบ้างพี่
คือเอาอย่างนี้เรามาดูกันก่อนว่าข้อดีคืออะไร
ข้อดีคือการเพิ่มโอกาสส่งออกของใครอย่างเมื่อกี้ที่คุณหนุ่ม
บอกมีทั้งอะไร อาหารแปรรูปถูกต้องไหมฮะอาหารทะเลแปรรูปนะ
แล้วก็เขาบอกว่าอาหารส่งออกของไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรืออะไรที่มันล้นตลาดอยู่เนี่ย
ตอนนี้มันก็จะได้มีโอกาสส่งออกไปมากขึ้นสอง นักลงทุนต่างชาติ

ก็ใช่ไงทัวร์ศูนย์เหรียญจำกันได้ไหมล่ะ

ตั้งแต่เอาง่ายเห็นไหมเชียงใหม่คนจีนมากันเต็มไปหมดเลยเป็นไง
ก็คือสักกระเบือเรือรบก็เงินกลับบ้านเขาหมด

จะเห็นชาวต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้น
เราก็จะเพิ่มโอกาสในการส่งออกสินค้าหลายประเภท ค่ะ

หรือเอาง่ายมันก็จะมีการปรับปรุงกฎ
ระเบียบด้านแรงงานทรัพยากรสิ่งแวดล้อม
ของไทยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะในระยะยาว
นี่ฟังแล้วก็ดูสวยหรูดีเนาะ แต่เขาบอกว่าและไอ้ข้อเสียล่ะ ค่ะ
มันหมายความว่าอะไรประเทศสมาชิกเนี่ยจะสามารถระบุธุรกิจบริการ
ที่ไม่ต้องการเปิดเสรีได้เมื่อกี้คุณหนุ่มก็อธิบายไปแล้วถูกต้องไหมครับ
ส่วนหมวดธุรกิจบริการอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เลือกไว้ในข้อตกลงต้องเปิดเสรี นี่ไง นี่
ที่เราเขาอาจจะเก่งกว่าเรา เราทุกวันนี้เอาคิดกันแบบภาษาชาวบ้าน อืม
ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ได้ ฉันเป็นกลางนะฮะแต่หมายถึงว่า ต้องมานั่งระวัง

พี่ก็ยังบอกอยู่ว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่แล้ว
เราก็ในผมเองฐานะเป็นคนไทยนะ

เข้ามาในบ้านเราเพราะว่าประเทศเรายังไม่ได้แบบพัฒนาจนถึงขนาด
ขนาดมันเพียงพอใช่ไหม คือมันเสีย

ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศค่อนข้างจะปิดในหมวดบริการนะฮะ
การเปิดเสรีอาจจะทำให้ธุรกิจภายในประเทศเสียผลประโยชน์
ให้กับคนเมืองต่างชาติเขาลงทุนกันไป
เอ้า ไม่ต้องคิดอะไร นะฮะ น้องสมมุติเรามีอุตสาหกรรมการเกษตร
สินค้าจากเกษตรเมื่อมันมีแคนาดาปุ๊บแม่ต่อไปนี้แคนาดาเข้ามาคืออะไร

เราเคยใช้ผงคนไทยต่อไปนี้ไอ้ถ้าวิวัฒนาการแคนาดาเข้ามา
นี่นี่ข้างหลังเนี่ยชัดเจน นี่นะฮะ
คุณดูนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองที่เมื่อกี้คุณหนุ่มพูด
ก็จะเข้ามาตีตลาดไทยหลังจากเปิดการค้าเสรีในการค้า
ให้ประเทศสมาชิกเนี่ยต้องเข้าร่วมคืออนุสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่

ใช่ ไปเพาะใหม่แล้วก็ทำไง ถูก

เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีที่จะไปเปิดโอกาสเนี่ย
ให้ชาวต่างชาติสมมุติเขาไปทำทุเรียนที่อร่อยกว่าเราขึ้นมาล่ะ
เขาไปทำลำไยที่ลดกว่าหล่อนขึ้นมาล่ะ
เขาไปทำพันธุ์ข้าวที่มันแบบอุ้ยกินแล้วไม่อ้วนขึ้นมาล่ะ

ในที่สุดแล้วอันนี้แหละมันเป็นช่องโหว

เขาสามารถนำพืชพันธุ์เมืองไทยของเราไปทำการวิจัยฮะ
ไปรับการวิจัยแล้วก็สร้างพันธุ์ขึ้นใหม่แล้วก็จดสิทธิบัตรได้
ข้อนี้มันส่งผลเสียต่อเกษตรกรโดยตรง